ติดตามข่าวกับชัดข่าวเที่ยงกันต่อมาดูที่เรื่องของคดีของนายชูวงกันบ้างนะครับ
วันนี้ครอบครัวของนายชูวงแทร่ตั้งนะครับมีการไปยื่นหนังสือนะครับ
ถึงทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
หลังจากรองอายการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาสี่คนเรื่องของคดีการโอนหุ้นผิดปกติครับ
นางวันเพ็ญธนธรรมสิริพี่สาวของนายชูวงแทร่ตั้งนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่
เดินทางมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อติดตามความคืบหน้าและขอความเป็นธรรม
ในคดีการโอนหุ้นของนายชูวงที่ผิดปกติเกือบสามร้อยล้านบาทครับ
นางวันเพ็ญก็กล่าวว่าทราบว่ารองอายการสูงสุดนั้นได้พิจารณาแล้วก็เห็นพ้องกับอธิบดีอัยการกรุงเทพใต้ไม่ฟ้อง
พันธบทโทบัญญินตั้งพากรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวกรวมสี่คน
และส่งสำนวนไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อให้มีความเห็นว่าจะเห็นแย้งจากอัยการสูงสุดหรือไม่
จึงอยากจะร้องขอให้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองและมีความเห็นแย้งกับความเห็นของอัยการ
และพิจารณาโดยให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวเพราะคดีนี้เกิดขึ้นมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว
โดยตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานที่หนักแน่นนะครับจนนำไปสู่การออกหมายจับแล้วก็อายัดทรัพย์ของผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ซึ่งครอบครัวเคารพดุลพินิษฐ์ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ว่าจะมีผลออกมาอย่างไร
หากไม่ได้รับความเป็นธรรมในชั้นนี้ครอบครัวก็จะดำเนินการฟ้องร้องเองตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีบุคคลไปรับเงิน ยี่สิบ ล้านบาทเพื่อล้มคดี
นางวันเพ็ญก็กล่าวว่าไม่ทราบข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าวว่ามีการแทรกแซงในชั้นอายการหรือไม่
แต่ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ทางญาติและทนายความก็เข้าไปพูดคุยกับอธิบดีอายการกรุงเทพใต้ก่อนจะมีความเห็น
โดยอธิบดีอายการบอกว่าสำนวนมีจำนวน สามพัน หน้าครับ
ยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จจนกระทั่งมีความเห็นอายการออกมาในที่สุดครับ